เราอยากจะถามคุณผู้ชมกับหนึ่งเรื่อง
ตอนนี้สังคมเหมือนมันมีแรงกดดันมากขึ้น
ทำให้คนเรานั้นมีความเครียดมากขึ้น
พอเครียดตัดสินใจจบชีวิตด้วยกัน
คือฆ่าตัวตายในการแก้ปัญหา

และเราก็ได้อ่านข่าวนี้แทบทุกสัปดาห์เลย
ทั้งเรื่องของปัญหาส่วนตัวทั้งเรื่องของปัญหาครอบครัว

อยากถามคุณผู้ชมว่าตอนคุณผู้ชมมีปัญหา
คุณผู้ชมแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร

เกิดขึ้นสดร้อนช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เหตุการณ์สลดหนุ่มอายุสักประมาณห้าสิบปี

เขาบอกว่าเขาอยากจบชีวิตจากความเป็นคนนะคะ
คือไปก่อเหตุขึ้นไปบนชั้นสี่ของ
ลานอาคารจอดรถห้างดังย่านรามอินทา
แล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงมาค่ะ
ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตเลยนะคะ
คือบริเวณด้านล่างเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปพบศพ
นายฉัดชัยปั่นทรัพย์อายุห้าสิบปี
สภาพศพคือนอนหงายจมกองเลือดนะคะ

ตำรวจสนบางเขนพร้อมกับแพทย์เวรค่ะ
เข้าไปตรวจสอบตามร่างกายของผู้เสียชีวิต
จดหมายลาตายด้วยนะคะ

เป็นบุคคลเร่ร่อนไม่มีญาติพี่น้อง
ต้องการจบชีวิตความเป็นคน
ไม่ต้องการมีชีวิตอีกต่อไป
หากมูลนิธิใดพบศพข้าพเจ้า
ขอความการุณาช่วยจัดการศพข้าพเจ้าด้วยตามที่เห็นสมควร
ขอขอบพระคุณอย่างสูงในจดหมายรายละเอียดประมาณนี้นะคะ
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็ได้มีการประสาน
ห้างเนี่ยขอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด บริเวณลานจอดรถนะคะ
คือในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยปรากฏชัดเจนเลยว่าผู้ตายเนี่ย
เดินขึ้นบันไดจากชั้นล่างมาที่ชั้นสามครึ่ง
จากนั้นก็กระโดดลงมาร่างกระแทกพื้นเสียชีวิต
อันนี้ภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนนะ
แต่หนึ่งสิ่งที่ตำรวจเขาไม่เชื่อก็คือ
ตำรวจไม่เชื่อว่านายชัดชัยเป็นบุคคลเร่ร่อน
ตามที่มีการกล่าวอ้างในจดหมายลาตาย
จากนี้ตำรวจบอกว่าก็จะเร่งติดตามหาญาติ
มารับศพนายชัดชัยไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปค่ะ